ในวันพรุ่งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นวันสำคัญวันที่ห้าธันวาคม
ก็สามโอกาสสำคัญนั่นก็คือวันชาติวันพ่อแห่งชาติ
แล้วก็วันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ซึ่งทางสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงย่างกุ้งประเทศพม่า
จึงจัดงานเนื่องในวันสำคัญดังกล่าวครับ
โดยนายจักรบุญหลงเอกอัครราชทูตณกรุงย่างกุ้งประเทศพม่า

จากวันที่ ห้า ธันวาคมรัฐบาลไทยนะครับ
ได้ประกาศให้เป็นวันสำคัญ สาม ประการ
ก็คือวันคล้ายวันพระราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่เก้า
วันชาติแล้วก็วันพ่อแห่งชาตินะครับ
ทางสถานทูตจึงจัดงานขึ้นทั้งหมด สาม วันด้วยกันนะครับ
วันแรกเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่กรุงเนปิดอร์
สำหรับงานวันที่สองได้จัดมาที่กรุงย่างกุ้ง
แล้วก็จะจัดอีกครั้งในวันที่ สาม คือวันที่ ห้า ธันวาคมนะครับ
ในระดับภาคประชาชนไทยและพม่า
โดยนางองซานซูจีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของพม่า
ได้มอบหมายให้นายอูตองอูตองตุลนะครับ
รัฐมนตรีประจำกระทรวงสำนักงานรัฐบาลพม่า

อกจากนี้มีคณะทูตานุทูตจากประเทศต่างมาร่วมงาน สี่ร้อย คน
ภายในงานนั้นนายอูตองตุลผู้แทนนางองซานซูจี

จะมีการถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มหาวชิลาลงกรบดินทรเทพยวรางกูล
แล้วก็ย้ำถึงความสัมพันธ์อันแนบแน่น
ระหว่างสองชาติที่ปีหน้าจะครบรอบ เจ็ดสิบ ปีนะครับ